ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดระยองเนี่ยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี

เพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
หาเงินส่งเสียให้แม่นะดูแลน้อง
แล้วเด็กหนุ่มคนนี้เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไป
เพื่อไปเก็บเงินของลูกค้า

มีสายโทรศัพท์ของลูกค้าเข้ามา
น้องเขาก็จอดรถจักรยานยนต์นะครับ
ไม่ได้ดับเครื่องก็รับสาย
บังเอิญไปอยู่หน้าบ้านของบ้านหลังหนึ่งที่กินเหล้ากันอยู่พอดี
บ้านหลังนี้ชาวบ้านบอกโอ้ยกินตั้งแต่เช้ายันเย็นยันมืดยันค่ำ

ก็เลยไม่พอใจที่เขามาขี่จักรยานยนต์
แล้วจอดหน้าบ้านไม่ดับเครื่อง
คนลุมทำร้ายฮะทั้งไม้ทั้งหินทุบตีเขาจนตาย
เด็กหนุ่มคนนึงต้องมาตายเพราะเรื่องแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ในซอยสิบสี่บ้านพยูนหมู่สี่นะฮะตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอาชิตพลบรรทวงอายุสิบเก้าปี
อายุเพิ่งสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ลักษณะของการเสียชีวิตคือถูกทุบตีนะครับด้วยของแข็งจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และในที่เกิดเหตุเนี่ยมีท่อนไม้ขนาดยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
มีก้อนหินตกอยู่แถวนั้นด้วยเปื้อนเลื่อนทั้งนั้นนะครับ
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับคือหลังเกิดเหตุที่นายอาชิตพลถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
เขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านฉางแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้ยี่สิบเก้าสิงหาคม
น้าชายของผู้ตาย บอกว่า นายอาชิตพลหลานชายเนี่ยเขามาช่วยขายกุ้งสดอยู่ที่ร้าน
อยู่แถวชุมชนเนินกระปอกในพื้นที่บ้านฉางจังหวัดระยองนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุก็คือขี่จักรยานยนต์ไปที่ซอยที่เกิดเหตุ
เพื่อจะไปเก็บเงินลูกค้า แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสามคน
นั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน นะครับไม่พอใจหาว่าผู้ตายเนี่ยขี่รถเสียงดังเข้ามาในซอย
แล้วก็จอดรถโดยไม่ดับเครื่องนะก็ไปหาเรื่องแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยทุบตีเขา
ใช้ก้อนหินเนี่ยตีเขาทุบเขาสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ ตบหรือ ต่อยผมยอมได้พี่อันนี้จงใจจะฆ่าน้องผมอะ ทางครอบครัวและ
ก็พี่น้องคงไม่ยอมอะพี่ผมเอาเรื่องถึงที่สุดอะผมเอาเอาทั้งซอยอะผมไม่ยอมหรอกเพราะคนในซอยนั้นพี่น้องกันหมด

ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ
เขามาคนเดียวนะฮะแล้วทุกผู้ชมดูนะครับตำรวจสพบ้านฉางนะครับ
ตรวจสอบแล้วคนก่อเหตุสามคนเป็นครอบครัวเดียวกัน
แล้วดูแต่ละคนนะนายชาวลิศพุทธาอายุห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าคุณเขียนมาสอน
โอ้โหไม่ใช่แบบโอ้โหวัยรุ่นอารมณ์ร้อน
ถูกต้องอีกคนนึงนายฉลาดพุทธาน้องชายนายชาวลิตอายุ๕๓
อีกคนนึงนายสุรศักดิ์พุทธาอายุยี่สิบเจ็ดเป็นลูกของนายฉลาด
นี่ฮะโอ้โหอายุไม่ใช่น้อยกันแล้วนะครับ
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งหมดแล้วนะครับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
วันนี้คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ จะเห็นว่าถนนตรงเนี้ยฮะ
คุณคลินบอกถนนนี่แบบโอ้โหเป็นซอยเล็กมากนะครับ
คือรถยนต์เนี่ยสวนกันแบบแทบไม่ได้อะต้องหลบกันแบบถึงจะสวนได้อะ
นี่นะฮะสองข้างทางก็เป็นสวนเป็นป่าเป็นย่าอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะมีอาชีพทำไร่ทำนาทำสวนเป็นชาวประมงเนี่ยฮะ
ทำการเกษตร ไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
ขณะเกิดเหตุเนี่ย ผู้ต้องหาสามคนคือนายชาวลิตนายฉลาดและนายสุรศักดิ์นะ
สามคนนี้ที่เป็นพี่น้องเป็นลุงเป็นหลานกันเนี่ยนะครับ
เป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ยนั่งดื่มเหล้าขาวกันอยู่ที่โต๊ะไม้
แถวแถวชุมชนแถวแถวหน้าบ้านตัวเองในพื้นที่หาดพยูน นะ
ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนายอาชิตพลผู้ตายเขาขี่จักรยานยนต์เข้ามานะครับ
แล้วก็มาจอดแถวที่พวกนั้นนั่งกินเหล้ากันอยู่
ลักษณะเหมือนกับ รับโทรศัพท์ จะมีสายเข้ามาหรือว่าโทรออกไปก็ไม่รู้ล่ะ
เหมือนกับถามหรือว่าพูดคุยอะไรอะโดยที่ไม่ได้ดับเครื่องรถจักรยานยนต์
เขาก็คงกะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปต่อ ไอ้พวกนี้ก็แบบโอ้โห โมโหขึ้นมาเลย ค่ะ อื
หาว่ามาจอดจักรยานยนต์หาเรื่องไม่ดับเครื่องขี่จักรยานยนต์เสียงดังเบิ้ลเครื่องเข้ามาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ไปมีปากเสียงกันแล้วก็รุมเขาทำร้ายเขาจนตายเอาไม้ฟาดเอาก้อนหินทุบนะครับ
แล้วก็พากันหลบหนีไป ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นเห็นเหตุการณ์แล้ว
พยายามไปร้องตะโกนห้ามแล้วบอกว่าอย่าไปทำร้ายเขานะครับ
ไม่ฟังฮะพวกนี้ทำร้ายเขาจนตายทุบตีเขาจนตายนะครับ
แล้วเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตชาวบ้านบอกว่าก็เห็นหน้าอยู่บ่อย
เพราะเขาเข้ามาในซอยเนี้ยบ่อยเนี่ยฮะคุณป้าบอกกับคุณคลินผู้สื่อข่าวเราบอกเนี่ย
น้องเขาก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาบ่อยซอยนี้ เพราะว่าเขาขี่เงินเนี่ย ขี่จักรยานยนต์เข้ามาเก็บเงินลูกค้า

ไม่เคยมีปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรกับใคร
พฤติกรรมครั้งนี้ถือว่าโหดเยี่ยมมาก
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ชาวบ้านเนี่ยถึงขั้นบอกกับเราเลยนะ บอกว่าถ้าตำรวจ จับคนร้ายได้ทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะทำบุญให้กับผู้ตายเลยนะครับ
เพราะว่าถือว่าโหดเยี่ยมมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้

นี่ฮะส่วนบ้านของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ

ถูกควบคุมตัวได้สองคนแล้วนะครับ
ก็คือนายชาวลิศกับนายฉลาดนะฮะ
พี่น้องนะฮะวัยห้าสิบเก้ากับห้าสิบเจ็ด
แต่ว่านายสุรศักดิ์คนที่เป็นลูกของนายฉลาดเนี่ย

บ้านก็ปิดเงียบแล้วฮะบ้านหลังนี้นะครับ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าโอ้โหครอบครัวนี้เหรอ
พูดตรงไม่อยากยุ่งไม่อยากสูงสิงเลย
บ้านนี้นะสามคนนี้เนี่ย
ดื่มเหล้าตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำ
เมาทีไรหาเรื่องเพื่อนบ้านทุกที
นี่ฮะตอนนี้ปิดเงียบแล้วถูกจับไปสองแล้วนะครับ
ส่วนแม่ของนายอาชิตพลที่เสียชีวิตนะครับ
คือเขาอยู่ที่จันทบุรีนะ
เราก็ได้โทรศัพท์ไปคุยกับคุณแม่นะ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเขามาอยู่ที่เนี่ยที่บรรฉางจังหวัดระยองเนี่ย
คือมาช่วยลุงขายของ มาอยู่ได้ห้าหกเดือนแล้ว
อายุสิบเก้าทำงานส่งเสียเลี้ยงดูแม่กับน้อง

น้องอายุสิบเอ็ดกับอายุเก้าขวบ

เพราะว่าแม่เนี่ยเลิกกับสามีไปแล้วเลิกกับพ่อของเด็กไปแล้วมีลูกอยู่สามคน
อาชิตพลเขาก็มาทำงานกับลุงเพื่อหาเงินเลี้ยงแม่กับน้อง
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้าไปเก็บเงินค่ากุ้ง
ตอนที่ขี่เข้าไปถึงซอยในซอยเนี่ยตรงแถวแถวไอ้จุดที่ไอ้พวกนี้มันกินเหล้ากันเนี่ย
มีลูกค้าโทรมาลูกก็ต้องจอดรถแล้วรับสาย ทีนี้จอดรถรับสายก็ธรรมดา ก็ไม่ได้ดับเครื่องรถจักรยานยนต์
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่พอใจก็เข้ามาหาเรื่อง พยานในที่เกิดเหตุยืนยันว่าลูกชายได้ยกมือไหว้ถึงขั้นกราบขอชีวิตแล้ว
แต่พวกนี้ไม่ยอมรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
ข่าวที่ออกมาบอกว่าลูกชายขี่จักรยานยนต์เข้าไปหาแฟนสาว
แล้วไปมีเรื่องกับคนที่เขาดื่มเหล้าอยู่ในซอยจนถูกทำร้ายเสียชีวิต
แม่ยืนยันว่าไม่จริงฮะแม่บอกขอฝากไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ขอชี้แจงให้แม่หน่อย
ลูกชายไม่ได้เข้าไปหาผู้หญิงไม่ได้ไปหาแฟนไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร
ลูกขี่รถเข้าไปไปเก็บเงินค่ากุ้ง ให้กับร้านของลุงที่ทำงานด้วยอยู่
แล้วมีสายโทรศัพท์เข้ามาเลยต้องจอดรถแล้วก็รับสาย
ลูกเป็นคนขยันทำงานทุกอย่างไม่เคยเกี่ยงไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนะแต่ต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้
แม่บอกแม่ยังทำใจไม่ได้นะครับ ผู้ต้องหาสองคนถูกจับได้แล้วเหลืออีกคนหนึ่ง
ถ้าจับได้หมดสามคนแล้วแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจะให้มากราบขอเข้ามาศพลูกชายเนี่ย
แม่พูดตรงว่าแม่ยังทำใจไม่ได้
ค่ะ เป็นหลักเป็นหลักของแม่เพราะว่าแม่ แม่เลี้ยงลูกแม่แม่มีลูกสามคนค่ะ แล้วก็เลิกกับ สามคน
คนเรานี่ใจคอมันทำด้วยอะไรนะถึงขั้นคนกราบเท้าขอชีวิตนะ
ยังไม่ยอมนะฮะพรุ่งนี้ทางครอบครัวของน้องอาชิตพล
จะรับศพจากโรงพยาบาลที่บรรฉางระยองไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับ
ที่วัดท่าแคลงอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
สพบ้านฉางจับกลุ่มตัวได้สองคนแล้วนะครับนายชาวลิตกับนายฉลาดนะครับ
ทั้งคู่สารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับหรืออีกคนนึงยังหลบหนีนะฮะ
คือนายสุรศักดิ์นะครับกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ทางภูมิกับการสพบัญชางยืนยันกับเรานะครับว่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเมา
แล้วไปหาเรื่องแล้วไปทำร้ายเขา ไม่เคยขัดแย้งกันมาก่อนไม่รู้จักเขามาก่อนเลย
คดีไม่มีความซับซ้อนอะไรนะฮะตอนนี้เหลือผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งกำลังจับตามจับกลุ่มตัวอยู่นะฮะ นะคะ